ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชูวิตตีแสกหน้ามาเจอกันวันจันทร์ต้นสัปดาห์นะคะ
ประเด็นร้อนหลายประเด็นยังคงถูกหยิบยกมาตีแสกหน้ากันค่ะ
แต่คุณผู้ชมที่ชมรายการนะคะเรามีเสื้อยืดชูวิตตีแสกหน้าให้ด้วย
กติกาง่ายคุณผู้ชมดูข่าวแล้วก็แสดงความคิดเห็นมานี่แหละค่ะ
ทาง Facebook ไม่ได้นะ ส่งมาทางไลน์แล้วก็อย่าลืมติด
สักสามท่านแล้วก็แจกเสื้อให้สามรางวัลรางวัลละหนึ่งตัวนะคะ
วันนี้ ยี่สิบแปด แล้ว เราจะแจกถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมยังไงก็รีบหน่อยละกันนะคะ
เอาล่ะค่ะยังคงเกี่ยวข้องกับคดีใหญ่คดีประวัติศาสตร์ที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
พูดกันเยอะมากแล้วก็ยังคงเป็นเรื่องที่ยังคงติดตามกันอยู่ก็คือ
คดีระบายข้าวจี่ทุจีตอนนี้เนี่ยทางยัง
ยังมีอารมณ์ค้างอยู่ คุณนิวครับค้างมาตั้งแต่วันศุกร์ ค่ะ
ผมก็พูดไปตั้งแต่วันศุกร์แล้วครับท่านผู้ชมครับ
มาวันจันทร์วันนี้ เขาก็ อยากจะยื่นประกันตัวกันถูกไหมครับ

ซึ่งโดน ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งนักการเมืองเนี่ยลงโทษก็หนักหนาสา
ปีโดยเฉพาะคุณบุญทรง

วันนี้ทนายก็ไปขอเยี่ยมแล้วขอยื่นประกันตัว
ก็ยังไม่ทราบว่าผลจะเป็นอย่างไร
แต่โดยปกติเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
ว่าการประกันตัวนั้นคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
ก็ควรที่จะกระทำไปพร้อมกับการยื่นขออุทธรณ์ด้วยนะครับ
แต่ว่าคำพิพากษาฉบับเต็มก็คงจะต้องรอนะครับ
เพราะต้องเอาคำพิพากษาที่ศาลท่านเนี่ยอ่า
พิพากษาออกมามาศึกษานะครับ

ทีนี้ก็อย่างที่ท่านมีชัยว่าแล้วครับว่าจะตอบยังไง
จะมีการช่วยหรือจะปิดบังอะไรยังไงนะครับจะ
จะไปบอกว่ามีใครมีเกี่ยวข้องด้วยหรือว่าจะรับยังไงก็แล้วแต่นะครับ
แต่คำอุทธรณ์นั้นก็ควรจะทำคืออย่ารีบร้อน
ความหมายของผมคืออย่ารีบยื่นประกัน
การรีบยื่นประกันเนี่ยมันก็จะทำช้ำฮะช้ำยังไงครับ
ก็ไปยื่นแล้วสารท่านไม่ให้เพราะว่า โทษสูงนะครับ
เกรงว่าจำเลยจะหลบหนีนะครับ
สารท่านจะพิจารณาให้ใครประกันเนี่ยก็ต้องก็ต้องดูดีนะครับ
เพราะว่าบางครั้งให้ประกันไปแล้วจำเลยเขาหนีนะครับ
ก็จะกลายเป็นที่ติฉินนินทาของผู้ที่ให้ประกันนะครับ
ทีนี้ทำไมถึงผมถึงบอกว่าอย่าเพิ่งรีบประกัน
เพราะโดยปกติในร้อยทั้งร้อยครับคุณนิวครับ

ก็เข้าไปแล้วจะอยู่อีกหน่อยแล้วกัน
อย่างที่ผมบอกแล้วผมเคยติดมาแล้วก็ไม่ได้
น่ากลัวหนักหนาสาหัสจริงอยู่ในนั้นก็คือนรกนะฮะ
ลองไปดูซิว่าอย่างคุณบุญทรงกับคุณภูมิ
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีอย่างที่ผมบอกไว้ว่า
มีเกียรติยศชื่อเสียงตำแหน่ง

บอกแล้วครับถ้าโทษเกินสิบห้าปีนั้น

เป็นระเบียบว่าจะต้องไปอยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรม

เรือนจำคลองเปรมนั้นเป็นโทษคดีอุจจกรรม

อย่างที่บอกแล้วครับผมมันสายเยอะ

เพราะฉะนั้นรู้เห็นหมดไม่ใช่เรื่องยาเสพติด
อยากรู้เหมือนกันว่าตอนนี้คุณบุญทรงสภาพ

คือเขาเรียกว่าช่วงปรับตัวปรับใจ

จะไปใครจะไปบอกว่าเข้าไปวันเดียวปรับตัวได้

เมื่ออีกวันหนึ่งเรายังมีอิสรภาพอยู่ดีเลย

พอเข้าไปปุ๊บบอกว่าโอ้อยู่วันเดียวปรับตัว

คุณบุญทรงกับคุณภูมินั้นอยู่ห้องเดียวกัน

คุณชูวิทย์รู้ขนาดนี้เลยนะ ห้องหมายเลข สิบเ
ซึ่งเป็นห้องซึ่งอยู่ในแดนหนึ่งหรือแดนแรกรับ

ก็คุณภูมิกับคุณบุญทรงอยู่ด้วยกัน

แบบว่ามันไปอยู่แปลกหน้าแปลกตา
ไอ้คนนี้ก็ฆ่าคนตาย
ให้ไปอยู่ด้วยกันส่วนคนอื่นให้ก็แยกไปอยู่
อยู่ห้องหมายเลขสิบเก้าก็จะต้องมีคนดูแลล่ะ
เพราะว่าทางกรมราชธรรมทางเรือนจำ

ซึ่งอยู่นานแล้วคอยประกบคอยดูแลให้
เช่นว่าจะเป็นคนที่คอยหาอาหารนะครับว่าจะกินข้าวยังไง
เพราะว่าไปใหม่ยังไม่รู้เรื่องอะไรอะคุณนิวอะ
คุณคุณคิดดูเข้าไปไม่รู้เรื่องอะไรเขากินกันที่ไหนกินยังไง
จะไปเอาข้าวที่ไหนข้าวญาติเอามาให้แล้วจะกิน มุมไหนจะไปยังไง
คืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วครับว่ามันต้องอยู่ให้เป็น
อยู่ให้เป็น ไม่แค่นั้นก็มีเย็นให้ ครับ
เย็นให้พอแล้วก็รอให้ได้
คืออยู่ให้เป็นเนี่ยท่านผู้ชมครับเข้าไปในคุกนี่ไม่ใช่บอกว่าอุ้ย
จะรู้เรื่องหรือว่าจะมีสตางค์หรือว่าจะทำตัวยังไง
ตรงนี้นั่งตรงไหนตรงไหนไปกินข้าวตรงไหนแค่ห้องน้ำ
เวลาจะขึ้นห้องจะปิดขังกี่โมง
คือของพวกนี้เนี่ยไอ้คนที่ติดคุกบ่อยมันก็รู้นะฮะ
แต่ว่าคนที่ไม่รู้เรื่องเลยอยู่เข้าไป

วันนี้เรามีอิสรภาพมีตำแหน่งมีเกียรติยศมีชื่อเสียง
มีคนนับหน้าถือตา อยู่อยู่คนระดับรัฐมนตรีอดีต ค่ะ
รัฐมนตรีอะไรผู้อำนวยการ
อ่า ข้าราชการระดับสูงหลายท่าน อ่า อธิบดี
เข้าไปแล้วจะไปอยู่กับไอ้นี่มันฆ่าคนตายไอ้นี่ค้ายาเสพติด

แล้วไม่ใช่เฉพาะคนที่เข้าคุกนะครับท่านผู้ชมครับที่ปรับตัวปรับใจ
คนที่เป็นญาติ ครอบครัวด้วย
คนที่เป็นญาติคนที่เป็นครอบครัวก็ต้องปรับตัวปรับใจ
เพราะว่าเมื่อเข้าไปเยี่ยมตอนเข้าไปเยี่ยมนั้นก็สภาพเป็นยังไงล่ะครับ
มองเข้าไปมีลูกกรงกั้น สีหน้าราศีตกนะครับ
ก็คงจะใจก็คิดอยากจะยื่นประกันประกัน
ซึ่งการประกันตัวเนี่ยสารท่านพิจารณาถี่ถ้วนนะ
คือต้องดูอะไรยังไงบ้างคะ ค่ะ ต้องดูเยอะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
แต่ผมก่อนอื่นนั้นผมก็อยากจะบอกตารางเวลาสักหน่อยนึงนะครับ

เนี่ยก็จะให้สวดมนต์ก็บางคนก็สวดแล้วครับบางคนก็อาจ
จะไม่สวดอันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะครับเพราะการอยู่ในคุกนั่นน่ะ
การสวดมนต์ก็จะทำให้เราจิตใจสงบ มันช่วยได้จริงคุณชู
ฟุ้งซ่านอันนี้ต้องช่วยได้ครับไม่ฟุ้งซ่านครับ
คือกรมราชธรรมเขาก็มีโปรแกรมดีนะครับ
ไอ้ที่ดีก็บอกดีไอ้ที่ไม่ดีก็เดี๋ยวผมก็เล่าให้ฟังนะครับ
เก็บพุ่งเก็บผ้าก็อย่างถ้าเกิดเก็บที่นอน
อย่างคุณบุญทรงเป็นรัฐมนตรีคงไม่เก็บเองคงจะมีเด็กเก็บให้

ได้เวลาลงมาทำธุระส่วนตัวคือเปิดห้องขัง
เปิดห้องขังนี่ก็ต้องนับก่อนแล้วครับหนึ่งสองสาม
คือเขากลัวว่ากลางคืนจะหายตัวไป นับจำนวนให้ครบว่าห้องนี้
กี่คนออกไปกี่คนกลับมาครบไหม เขานับยอด
เหมือนทหารเลยนะ นับยอดก่อนเปิดประตูครับ
นะครับพอนับยอดครบเขาเปิดประตูก็ลงไปทำธุระส่วนตัว
นะครับเข้าห้องนงห้องน้ำอาบน้ำนะครับ
แปดโมงก็เคารพทงชาติ เคารพทงชาติครับ โอ้
แล้วก็สวดมนต์อีกรอบเช็คยอดรอบที่สองนะครับ
หลังจากแปดโมงแล้วเนี่ยก็เข้ากองงานกองงานเนี่ย
แต่ละกองงานก็ต้องมีนักโทษเนี่ยที่ทำทำงาน ค่ะ
ท่านผู้ชมครับอาจจะไป ใครจะไปกองไหนนี้
เลือกเอง ได้ไหมคะ ไหนจะไปทำอะไรไม่ได้ครับเขาก็ต้องดู
นักโทษมีความรู้ความสามารถอะไรอยู่ข้างนอกเคยเป็นช่าง
เคยทำอะไรไหม ค่ะเคยเป็นธุรการจะเป็นประชาสัมพันธ์แบบ
แต่อย่างนี้ก็คงจะอยู่ห้องสมุดนะครับห้องสมุดทำอะไรครับ
ก็จัดห้องสมุดอ่านหนังสือเพราะว่าเป็นคนมีอายุแล้ว
หลังจากนั้นก็ถึงเวลาเยี่ยมญาติ
ถูกไหมครับก็พบทนงทนายถ้าเกิดเป็นในกรณีที่ไม่ใช่
นักโทษเด็ดขาดอย่างคุณบุญทรงเนี่ยยังอุทธรณ์อยู่
ค่ะอยู่ระหว่างกระบวนการ ถ้าเกิดอุทธรณ์
หรือไม่อุทธรณ์ท่านผู้ชมคงมีหรือไม่มีประสบการณ์
ผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับในกรณีที่บางคนเนี่ย
เป็นคู่คดีกันคุณนิวครับสามสี่คนโดนคดีเดียวกัน
อีกคนนึงตัดใจทำใจได้แล้วผมไม่อุทธรณ์
สารลงเท่านี้ผมรับเลยก็จะกลายเป็นนักโทษเด็ดขาด
อ่า ทีนี้พอเป็นนักโทษเด็ดขาดข้อดีของมันก็คือ
จะมีสถานะเช่นชั้นนักโทษถามว่าชั้นสำคัญเหรอ
โอ้โหสำคัญสุดครับสำคัญมากครับเพราะจะมีผลต่อการพักโทษ
การอภัยโทษการลดโทษต่างแต่ถ้าเกิดยังไม่รับ
ก็ยังมีสถานะเป็นแค่ขังชาย คดียังไม่สิ้นสุดเห็นไหมฮะ
คือคดีเดียวกันมีจำเลยหลายคนจำเลยคนหนึ่งรับ
อีกจำเลยคนหนึ่งไม่รับ คนที่รับมีสถานะก่อน ค่ะ
ดังนั้นเมื่อมีอภัยหรือมีอะไรเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้รับก่อน อา
บางทีเนี่ยคนที่สู้นี่สู้ไปถึงดีกาใช้เวลาสี่ห้าปี
ก็คือติดคุกไปพร้อมกันแหละ แต่ ออกแล้ว
คนที่ได้รับอภัยคนที่มันรับสารภาพรับว่าเป็นเด็ดขาด
ไม่ต่อสู้อุทธรณดีกาแล้วออกไปแล้วครับแต่อีกคนนึงยังสู้
คดีอยู่เลยเพราะฉะนั้นในกรณีของคุณบุญทรงเนี่ย
เดี๋ยวเบรกถัดไปผมจะเล่าให้ฟังว่าโทษ สี่สิบสอง ปี ถ้าคุณบุญทรง
รับ ค่ะ โอ้น่า รับไม่อุทธรณ์เนี่ย นานเท่าไหร่ถึงออก
คุณผู้ชม สี่สิบสอง ปีนี่นานมากนะ แต่ถ้าหากว่ามีเทคนิคมีวิธีคิด
จะทำให้ติดคุกน้อยลงอย่างไรสักครู่เดียวกลับมาตีแสกหน้ากันกับคุณชูวิทย์ค่ะ
สร้างความเสียหายกว่า ห้าแสนล้านบาท โทษออกมาก็หนักเลยล่ะ จำคุก สี่สิบสอง ปี
คุณชุวิตบอกไว้แล้วว่ามีเทคนิคการคิดวิเคราะห์อย่างไร
ว่าจะจำคุกให้ได้น้อยลงต้องยอมรับ สารภาพ ครับ
ครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าถ้าคุณบุญทรงนั่นน่ะ ไม่อุทธรณ์ ค่ะ
ยอมรับเลยลงสี่สิบสองปีรับไม่อุทธรณ์แล้ว
จะติด สี่สิบสองปีหรือ ไม่ ค่ะ คือโดยปกติ เนี่ยครับ ศาลฎีกาเนี่ย
แผนกคดีอาญาชื่อบอกสารดีกาคนก็อาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะสารดีกาก็
ที่สุดแล้ว สุดแล้วสิไม่ใช่ครับมันเป็นศาลฎีกาแผนกคดีอาญา
ผู้ดำรงตำแหน่งนักการเมืองตามพรบตามรัฐมนุนฉบับใหม่
ปีหกศูนย์ให้อุทธรณ์ได้
แม้ว่ากฎหมายลูกยังไม่ออกก็สามารถอุทธรณ์ได้ครับ
เพราะว่ากฎหมายจะมาบอกว่ากฎหมายยังไม่ออกเลยอุทธรณ์ไม่ได้

แต่ทีนี้คุณบุญทรงก็คงจะคิดอุทธรณ์อยู่แล้วล่ะครับ

แต่กลับกันครับท่านผู้ชมครับลองดูที่นี่สิครับ
ลองดูวิธีคิดของผมถ้าคุณบุญทรงคุณภูมิและคนต่างเนี่ย

รับไปเลยครับรับไปเลยก็ตั้งต้นมา
ผมตั้งต้นก่อนจากคุณบุญทรงกี่ปีครับ

โทษ สี่สิบสอง ปี
นี่มันวิชานับโทษนะไม่ได้ว่าใครจะรู้กันง่าย

นี่ผมเอามาแบบมาทำให้ดูว่า
สมมุติแล้วกันว่าคุณบุญทรงสี่สิบสองปี

แต่โดยปกตินั้นเขาก็มีกันนะครับ
เมื่อมีอภัยโทษถูกไหมครับ

คุณบุญทรงเนี่ยจะต้องมีสถานะเป็นอะไรครับ

ถ้าเกิดรับก็เขาก็จะให้มีสถานะเป็นนักโทษ

นักโทษเด็ดขาดก็ต้องมีชั้นอย่างที่ผมบอก

ชั้นอะไรครับเริ่มต้นก็คือชั้นกลาง

อีกหกเดือนก็เป็นชั้นดีมาก
แล้วก็อีกหกเดือนก็เป็นชั้นเยี่ยมตันที่ชั้นเยี่ยมนั้น

คือเข้าไปก็พบคุณบุญทรงเป็นชั้นกลางเลยครับ
เป็นชั้นกลางก็ต้องรอหกเดือนนะฮะ
เดือนเขาก็จะมีอภัยโทษให้ได้หนึ่งในสี่
ถ้าเป็นชั้นดีมากได้หนึ่งในสาม

ทีนี้เนื่องจากคุณบุญทรงเนี่ยเป็นโทษที่มีเขาเรียกว่าท้ายมาตรา
หมายความว่าเป็นโทษที่เกี่ยวเกี่ยวกับพรบหัวประมูลทุจริต

ก็แสดงว่าถ้าคุณบุญทรงเป็นชั้นดีเมื่อไหร่นะครับ
คุณบุญทรงเป็นชั้นดีคุณบุญทรงก็จะได้๑ในสี่
แต่เนื่องจากคุณบุญทรงมีโทษที่เกี่ยวกับทุจริต
เกี่ยวกับเรื่องหัวประมูลเขาให้เป็นหนึ่งในห้าลงไป
ชั้นนะครับ คือให้น้อยลงไป
สิบสอง เอาห้าหารก็ลดไปแปดปี

เหลือ สามสิบ สามสิบหก ถูกไหมครับ ถูก สามสิบหก นะฮะลบ
ลดไปแปดปีโทษทีครับก็ต้องเหลือสามสิบสี่
ถูกไหมฮะ ดิฉันก็คณิตศาสตร์ไม่แม่นซะด้วย
เหลือสามสิบสี่ปีทีนี้สามสิบสี่ปีเนี่ยมีอภัยอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งมีเมื่อไหร่ไม่ทราบจะอีกปีสองปีสามปี
หลังจากอภัยครั้งแรกแล้วมีอภัยครั้งที่ครั้งต่อมานะครับ
อย่างกรณีนี้ถ้ามีอภัยอีกครั้งนึงเนี่ย
ก็จะได้เป็นชั้นดีมากถูกไหมครับ
คุณบุญทรงก็เลื่อนเป็นชั้นดีมากได้โทษลดโทษเท่าไหร่ครับ

แต่เนื่องจากคุณบุญทรงมีโทษที่เขาเรียกว่าท้ายมาตราที่ว่ากั๊ก
ก็จะต้องได้เป็นหนึ่งในสี่นะครับ
เอาสี่หารสามสิบสี่ครับ ก็อีกแปดปี

อีกแปดปีก็เหลือยี่สิบหกปีแล้ว

ยี่สิบหกปีมีอภัยอีกครั้งหนึ่ง
เป็นครั้งที่สามที่คุณบุญทรงได้
ตอนนี้คุณบุญทรงคงเป็นชั้นเยี่ยมแล้วเขาได้หนึ่งใน๒
คุณบุญทรงถูกกักก็เป็นหนึ่งในสาม

ไปแปดปีก็เหลือเท่าไหร่ครับสิบแปดถูกไหมครับเห็นไหมครับ
แค่อภัยสามครั้งคุณบุญทรงลดเหลือสิบแปดปี
ปีเนี่ยถ้ามีอภัยอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สี่

นะครับสิบแปดปีครั้งที่สี่ฮะก็ได้ยืนอยู่ครับหนึ่งในสามก็สามหาร
เหลือสิบสองปีฮะลดไปหกปี

เหลือสิบสองปีสิบสองปีในระหว่างนี้

ผมก็คิดว่าคงจะมีระยะเวลาสักแปดถึงสิบปี
แสดงว่าแปดถึงสิบปีนั้นก็แสดงว่าลบกับป้ายใหม่ที่คุณบุญทรงมีก็คือสิบสองปี

นะครับหลังจากอภัยแล้วเขาเรียกว่าป้ายใหม่ สิบสอง ปี
ปีติดมา๘ปีเหลือ๔ปีเข้าเกณฑ์พักโทษ๒ใน๓
ติดโทษมาแล้วสองส่วนในสามส่วนก็คือสองในสามของสิบสองปีซึ่งเป็นป้ายใหม่

คุณบุญทรงออกได้เลยครับถ้าคุณบุญทรงรับ
เห็นไหมครับแต่ถ้าคุณบุญทรงสู้

คุณบุญทรงทำใจไม่ได้คุณบุญทรงต้องอุทธรณ์ถูกไหมครับ
ขั้นตอนการอุทธรณ์ก็ต้องใช้เวลาไม่ใช่สารจะพิจารณาโดยทันที
ก็คงจะต้องมีการพิจารณาอะไรหลักถงหลักฐาน
ซึ่งในกฎหมายของ รัฐมนูญฉบับนี้
บอกว่าไม่ต้องมีหลักฐานใหม่ได้
โดยปกติต้องมีหลักฐานใหม่ไปยื่น
แต่เนื่องจากเป็นคดีเป็นคดีทำนองนี้เขาบอกว่าไม่ต้องมีหลักฐานใหม่
ใช้หลักฐานเก่าเนี่ยยื่นอุทธรณ์คุณบุญทรงคงจะทำใจไม่ได้
คุณบุญทรงต้องอุทธรณ์ที่ผมพูดถึงในกรณี
ที่ไม่ ยอมรับไม่อุทธรณ์

เอาสถานะคุณบุญทรงติด แปดถึงสิบ ปีครับ
แล้วก็ มีอิสรภาพค่ะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ
อันนี้มันแล้วแต่อภัยโทษแต่ละครั้งด้วย
ซึ่งโดยปกติถามว่าชุวิตรู้ไหมผมไม่ทราบหรอกครับ
อันนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณแล้วแต่เวลา
ทีนี้ต่อไปเนี่ยคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
มีหลายคนถามผมฮะเอ๊ะชูวิทย์ไอ้คดีนี้
ช่วยอธิบายแบบง่ายสั้นเข้าใจ
ง่ายได้ไหมว่ามันเป็นคดีอะไร
เอาอย่างนี้ครับสั้นง่าย
ผมจะพูดให้ฟังว่าท่านผู้ชมครับ
คุณนิวครับท่านผู้ชมครับรัฐต่อรัฐจะไปเอาแพงได้ไงสัมพันธภาพมิตรภาพ
ซื้อเรือดำน้ำเขาซื้อสามลำแถมลำหนึ่งเราก็เคยมีถูกไหมครับ
ดับเพลิงซื้อจากออสเตรียจำได้ไหมครับที่ไปจอดทิ้งไว้
หรือแม้กระทั่งอะไรต่อมีอะไรเขามีการซื้อกันในระดับแบบมิตรภาพ
เพราะว่าเป็นการซื้อรัฐต่อรัฐนะครับทีนี้คดีนี้ ศาลไม่เชื่อหรอกครับ
ว่ามีการซื้อกันรัฐต่อรัฐจริงเพราะว่าโดยปกติเนี่ยรัฐจีนเนี่ยก็ต้องเซ็นโดยใคร
รัฐบาลจีน เอ้าต้องเซ็นรัฐบาลจีนสิมันรัฐตัวรัฐมันต้องรัฐบาลจีนสิ
จะไปให้ใครต่อใครเซ็นได้ไงทีนี้จีนเนี่ยก็เป็นประเทศกว้างใหญ่แล้วครับ
เขาก็มีบริษัทนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าคอฟโค คอฟโคคือเป็น
เป็นหน่วยงานก็เหมือนกับของกรมการค้าไทยอะไรอย่างนี้นะค้าเข้า
ก็เป็นรัฐวิสาหกิจของจีนซึ่งซื้อกันอยู่ประจำ
สารบอกว่าซื้อกับครอบครัวครอบครัวประจำจีนน่ะ
แต่จู่มันไม่ใช่ครอบโคมันกลายเป็นบริษัทอะไรอ้าว
ไอ้สองบริษัทนั้นน่ะที่เขามาตั้งอะไรหายหนันน่ะ อ่า
ไอ้หนันกับไอ้กวางตุงอะไรเนี่ยนะสองบริษัทนี้ซึ่งปรากฏว่า
สองบริษัทนี้ไม่ใช่เป็นตัวแทนของประเทศจีน นะครับ รัฐบาลจีน
ขณะนั้นไทยใช้นโยบายอะไรครับจำนำข้าวจำนำข้าวเท่าไหร่
คุณนิวจำได้ไหมที่เขาใช้หมื่นห้า หมื่นห้าพันบาท กิโลละหมื่นอ่า
จำนำข้าวเปลือกหมื่นห้าพันบาทต่อตันโอ้ย นะครับ ราคาดีค่ะ
แล้วจีนก็เลยตั้งสองบริษัทซึ่งสารไม่เชื่อว่าเป็นบริษัท
ซึ่งเป็นของรัฐบาลจีนรับรอง ก็ดังนั้นก็ไม่ใช่ จี ทู จี
เขาก็บอกว่าสองบริษัทนี้บริษัทเก๊ไม่ใช่จีจริงหรอก
สองบริษัทนี้เนี่ยมาซื้อข้าวปรากฏว่าซื้อกับใครครับ
ก็เสียเปียงเสียเปียงเขาบอกว่าเสียเปียงได้ไป
เพราะการขายข้าวในราคาถูกก็มิตรภาพอะ
ไทยกับจีนมิตรภาพกันรัฐบาลต่อรัฐบาลก็ซื้อราคาถูก
พอซื้อราคาถูกแทนที่ไอ้สองบริษัทนี้ซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัทจีน
จะเอาไปขายที่ประเทศจีนเปล่าหรอก เสียเปียง ปรากฏว่า
เสียเปียงได้เงินเสียเปียงซื้อในราคาถูก
สมมุติละกันผมยกตัวอย่างนะครับ
ผมจำตัวเลขไม่ได้เป็นล้านล้านตัน

พัน บาท เพราะว่าขายในราคาถูกไงรัฐบาลไทยขายให้จีนในราคาถูก
ถูกไหมครับเมื่อมีการอ้างว่าขายให้รัฐบาลจีน
ก็ขายในราคาถูกขายไปตันละ แปดพัน

ตอนนั้นในตลาดก็ไม่มีใครที่จะมีข้าว
เพราะข้าวเนี่ยเอาไปขายจีนเยอะเสียเปียงมี
เฮ้ยมึงมาซื้อกับกู มึงมาซื้อกับกูโรงสีนะโรงสีขาดนะมา

ใครต่อใครก็ต้องมาซื้อกับเสียเปียงถูกไหม
โรงสีใครหรอใครอะโรงสีอะ
โรงศรีก็ต้องมาซื้อแปดพันบาท
เพราะว่าเสียเปียงกุมตลาดหมดอะใครใครไม่จีนเอา
บอกว่าไปขายจีนแต่ไม่ได้เอาไปส่งจีน

คนต้องมาซื้อโรงสีต่างก็มาซื้อ
พอมาซื้อราคา แปดพัน บาทเท่านั้นแหละครับ

ซื้อมาแปดพันไปจำนำหมื่นห้า

จะไปขายถูกเอาไปขายให้จีนส่งไปจีนหรือเปล่า
ไม่ได้ส่งเพราะว่าไม่ได้ส่งให้ครอบโค

ซึ่งเป็นของมณฑลไหนไม่รู้ซีซัวตั้งขึ้นมา
แล้วก็ทำไปทำมามาขายเสียเปียง

แปดพัน เพราะใครๆก็ต้องมาซื้อราคาถูกแล้วครับ แปด พันใช่ค่ะ

ปรากฏว่าแปดพันเท่านั้นปุ้งไอ้โรงสี
หมื่นห้า โอ้โหกำไรเกือบเท่าตัว
นี่แหละครับนี่อธิบายง่ายแหละครับ
สารท่านสรุปแบบนี้ว่า

ปรากฏว่ามีเสียเปี๊ยงมีคนต่อใครที่คนซ้ายคนขวา

และเอาไปจำนำในราคาแพง
ก็แสดงว่าข้าวนี้หมุนเวียนอยู่ในประเทศ

รัฐบาลไทยเสียหายเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
หมื่น เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ที่จะปรับนายบุญทรงและพวกเนี่ย

เนี่ยซึ่งปริมาณเสียหายมีมากกว่านี้
เขาบอกว่ามีมูลค่าเสียหาย

เมื่อพูดถึงห้าแสนล้านโอ้โหขนลุกไปหมด

ที่เป็นเสียหายรัฐเสียหายเป็นแสนแสนล้านแบบนี้
ในอดีตมีไหม น่าจะสักปี สี่สิบ มาละ คดีปรสองค์การเพื่อการปฏิรูประบบสถาบัน
ต้องครับมันมีคดีที่พอจะเปรียบเทียบกันคือเราจะเปรียบเทียบความเสียหายของรัฐเนี่ย

จะไปเอาแสนล้านไปเปรียบเทียบกับคดีพันล้าน
คดีโรงพักคดีนู้นคดีนี้มันเล็กน้อย

แสนต้องเปรียบเทียบกับแสน
แสนล้านก็ค่าเสียหายเป็นแสนล้านนะ ค่ะ

คราวนี้ ห้าแสนล้านบาท

เราลองมาเปรียบเทียบกับคดีที่เสีย
รัฐบาลไทยเสียหายประเทศไทยเสียหาย

คดีนั้นก็คือคดีปรศ.

แต่ไม่รู้ว่าปรศคืออะไร

คดีจำนำข้าวแบบง่ายให้ท่านผู้ชมฟังแล้ว

ก็ต้องฟังไทยรัฐชูวิตตีแสกหน้าแหละ

ปลศเนี่ยมันคืออะไรทำไมเราเสียหาย

สองคดีนี้มีความเหมือนกันมีความแตกต่างกันยังไง

แล้วก็กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวคุณผู้ชม
งั้นพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ

ที่ทำให้รัฐบาลเกิดความเสียหาย

ก็คือคดีปรศเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว

เขาบอกว่ามีมูลค่าแปดแสนล้าน

ประเทศไทยนี่ทำไมได้ใจอย่างนี้

ผมอธิบายความหมายของการจำนำข้าว

ปลศคืออะไรครับคุณนิวครับ

เพื่อปฏิรูปสถาบันการเงิน

ต้มยำกุ้งคนเคยรวยนะครับต้องเปิดท้ายขายของ

มีเหมือนกันนะครับตอนนั้นก็ฆ่ากัน

ที่เขาบอกว่าวิเทศธนกิจ

ท่านผู้ชมครับอยากจะไปกู้ที่ไหน

ไทยไม่ต้องกู้ไปกู้ยูเอสเลย

เพราะว่าเปิดเสรีการเงินจำได้ไหมครับเปิด

กู้ล้านเหรียญกู้อะไรดอกเบี้ยต่ำ

กู้ กู้ กู้

เมื่อกู้เป็นยูเอสกู้มากเข้า

เพราะอะไรที่มันมีมากเกินไปผมมีเงินคุณมีเงิน
ทุกคนมีเงินหมดวันนั้นเงินเต็มแบงค์

ใครอยากจะมีเงินเอาไปกู้แบงค์

เอาเงินยูเอสทีนี้ปรากฏว่าเมื่อ

ลดค่าเงินผมเคยกู้ยูเอสหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญยูเอส

ก็คือสองร้อยห้าสิบล้าน

แล้วผมต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว

ดังนั้นเมื่อเจ๊งนะฮะสถาบันการเงินเจ๊งก่อน

เมื่อเจ๊งเนี่ยรัฐบาลก็ตั้งปลศล่ะครับแล้วก็
เอาที่หนี้ดีหนี้เสียเอามารวมเหมาเข่งขาย
คำว่าเหมาเข่งขายคุณนิวครับท่านผู้ชมก็ต้องทราบ
เมื่อไม่มีเงินเนี่ยก็เหมือนกับผมจะเลหลังล่ะครับ
พูดง่ายว่าผมอยากจะขายในราคาเหมาเข่งขาย
ก็คือเอาทั้งหนี้ดีหนี้เสียเหมาไปเลย
มะม่วงเข่งนี้ผมขายเลยทั้งเข่งเลย
มีเป็นร้อยลูกคุณซื้อไปเลยทั้งเน่าทั้งดีทั้งเสีย

คนที่ซื้อได้ตรงนั้นเป็นใครครับ

เมื่อเมื่อมีหนี้ดีเนี่ยเสียเขาเหมาเป็นเข่งไป

ต่างชาติจะเป็นกองทุนต่างก็มาซื้อ
ซื้อเป็นเหมาไปหนี้ดีหนี้เสียเหมาไปเหมาไปเหมาไป
ก็ซื้อไปแล้วก็ไปคัดแล้วก็ขาย
ก็ขายเขาบอกว่าเสียหายทั้งหมดเนี่ยแปดแสนล้านนะครับ
ปรากฏว่ามาขายถูกให้กับฝรั่ง
ขายได้ในราคาเท่าไหร่ครับคุณนิวครับ คือ
ขายเหลือเขาบอกขายเหลือสองแสนล้าน
คือฝรั่งจะซื้อเหมามันก็เหมือนกับธุรกิจอย่างอื่นครับ

จะซื้อเหมาก็ต้องราคาถูกถูกไหมครับ
มะม่วงมีทั้งเสียมีทั้งดี

ซื้อของไม่ค่อยจะได้คัดคุณภาพ
ของเหมาก็ผมก็ซื้อไปทั้งเหมาทั้งเข่ง
ก็กดราคาเหลือสองแสน
อันนี้ก็คือความเสียหายของปลศ

ท่านผู้ชมก็อยากจะคงจะเปรียบเทียบแล้วครับ

คดีข้าวเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันนะครับ

คดีข้าวคดีปลศนะครับ

ข้าวมีอะไรครับมีข้าวใช่ไหมครับ

ซึ่งข้าวนี่ก็คือคุณบุญทรง ค่ะ

แต่ถ้าเกิดเป็นของปรศเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการอมเลศฮะ
คุณอมเลศศิลาอ่อนก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ
พาณิชย์ในขณะ นั้น นะครับ และก็แปลกอีกครับ คดีข้าวก็มีประธานอนุครับ พาณิชย์ ในยุค นั้น ค่ะ
ประธานอนุใครครับก็คุณภูมิไงครับที่โดนไปด้วยนะสามสิบกว่าปี
คดีนี้ก็มีอีกครับมีใครครับมีประธานอนุคือคุณวิชรัตน์ครับ
วิชรัฐวิจิตวาธการนะคะ
ครับมันแปลกฮะมันเหมือนกันนะครับความเสียหายเหมือนกัน
ทีนี้ปรากฏว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยข้าวลงไปกี่ปีฮะ
โดนเข้าไปสี่สิบ สองปี คุณบุญทรงสี่สิบสองปี คุณ อม เรศเนี่ยปรากฏว่าศาลเนี่ยของคุณบุญทรงสี่สิบสอง มาดูปลส ค่ะ
ท่านลงสองปีฮะสู้กันถึงสารดีกานะครับ
อันนี้เป็นสารดีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อันนี้เป็นสารดีกาอาญาธรรมดาก็สารลงสองปี
สารลงสองปีรอลงอาญาสามปี ปรับเท่าไหร่ครับ ค่ะ
ปรับทางนี้เนี่ยหมื่นหกพัน ล้าน เนี่ย ปรับครั้งนี้ สองหมื่น บาทครับ ล้าน บาท ค่ะ
มันต่างกันลิบลับอย่างนี้หรอคะ?
อันนี้ดีเทลผมไม่ทราบ อะไรที่ไม่ทราบผมก็บอกไม่ทราบนะครับ
ผมพูดให้ดูเปรียบเทียบให้ดูว่าความเสียหายเนี่ย
มูลค่าความเสียหายนี่ค่อนข้างรุนแรงเป็นแสนล้าน
คงไม่มีคดีอะไรที่เป็นแสนล้านอยู่บ่อยนะครับ
คดีปลศเขาบอกว่าแปดแสนล้านเพราะว่าเอาเงินแปดแสนล้านไปขายให้ฝรั่งสองแสนล้าน
ส่วนฝรั่งซื้อไปไม่มีกฎหมาย
เอาแต่ว่าเออจะซื้อปรากฏว่ามีการให้
ซึ่งสารก็ลงฮะบอกว่าคุณรัฐมนตรีพาณิชย์ทำไม่ถูกนะครับ
ประธานอนุไม่ถูกนะครับทำไปทำมาท้ายสุดลงโทษนะ สองปี
ปีรอลงอาญาสามปีเพราะสารเห็นว่า
จำเลยมีอายุมากแล้วแล้วเคยทำทุนงามความดีมา
ก็เลยลงนะครับรายละเอียดก็คงในอดีต
หาข่าวดูก็มีผมเปรียบเทียบให้ฟัง
เหตุผลที่ผมเอามาเปรียบเทียบเพราะว่าจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า
ในประเทศไทยนั้นคดีเป็นแสนล้านเนี่ย
ความเสียหายขณะนี้คุณนิวลองรวมกันสิครับ
ผมบวกเลขเขาคงจะไม่ผิดนะครับ
แสนล้านบวกกับแปดแสนล้าน
เป็นหนึ่งล้านสามแสนล้านบาท
ไม่ใช่ครับคุณนิวพูดผิดครับ

ล้านมันกลายเป็น หนึ่งจุดสาม ล้านล้าน

คือมีล้านสองล้านล้านล้าน

เป็นครึ่งหนึ่งของงบประมาณประเทศไทย

ประมาณประเทศไทยประมาณสองล้านล้าน
ซึ่งเกิดขึ้นเป็นครึ่งหนึ่งของงบประมาณของประเทศไทยทั้งปี
เงินในขณะนี้เนี่ยคุณนิวจะไปซื้ออะไรได้ไหม?

ได้รถไฟความเร็วสูงไหมได้เรือดำน้ำคงจะเป็นร้อยลำแล้วไหม
ได้รถไฟความเร็วสูงขับไปไหนอะ
ที่เขาลงสายหนึ่งสองแสนล้านสามแสนล้านนี่มันตั้งหนึ่งจุดสามล้านล้าน
ค่ะเอาพัฒนาได้หลายอย่างเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นความเสียหายที่ก่อให้เกิด

เขาก็บอกว่าเขาไม่ผิด
นะครับในรัฐมนตรีในขณะนั้นหลังจากสารตัดสินแล้วนะฮะ
เขาก็บอกว่าอันนี้ก็ต้องจำไว้นะ
ว่าเขาทำมาเพื่อประเทศท้ายสุดแล้วต้องระวัง
เพราะการตัดสินใจทำเพื่อประเทศนั้น

ก็มีคนเถียงว่ามีคนบอกว่าเอ๊ะเป็นนโยบายจำนำข้าว

ท้ายสุดแล้วปรากฏว่าสารลงโทษทั้งสองคดี

นะครับ แต่ก็คือความเสียหายของรัฐบาล
แต่ความเสียหายเนี่ยก็เกิดขึ้นกับประเทศไทยเป็นมูลค่าเนี่ยไม่น้อยนะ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

ความผิดที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายของรัฐ
เอาล่ะคุณผู้ชมพรุ่งนี้ก็ยังมีเรื่องเข้มข้น
ให้ติดตามกันต่อวันนี้นั่งกันไม่ติดเลย
แต่ว่าเวลาหมดแล้วลากันไปพร้อมกันเลยนะคะ